วันนี้ก็จัดให้แบบเต็มหลายจังหวัดเลยนะคะ
ทั้งราชบุรีทั้งร้อยเอ็ดทั้งกาลสิน

เพราะว่าบางอย่างมันอ่านไม่ได้จริง
ออกอากาศไม่ได้จริงต้องมองด้วยตาเอง

แต่ถ้าเกิดว่าไม่ทันเดี๋ยวเขาน่าจะมีคลิปนี้ลงในออน
แล้วเดี๋ยวไปพิมพ์คอมเมนต์บอกในออนไลน์ได้ไหม

เป็นบริเวณข้างกุฏิทางเข้าวัดท่าหลวงพลอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี
ถ้าคุณผู้ชมจำได้วัดแห่งนี้
เป็นที่ตั้งของร่างของกุมารน้องพอร์ตที่เสียชีวิต
แล้วกุมารพอร์ตก็ไปเข้าฝันผู้หญิงคนหนึ่ง
บอกว่าหนูอึดอัดหนูอยากไปอยู่บนโรงแก้วก็
เอาเชิญขึ้นไปอยู่บนโรงแก้วในสาราวัดไปแล้ว
แต่ว่าอันนี้มันเป็นพื้นที่รอบวัดที่มีชาวบ้านไปเจอ

ต้นกล้วยน้ำว้ามันถูกตัดทิ้งไปแล้วนะ
แล้วมันมีแค่ต้นสูงพื้นดินขึ้นมาแค่ประมาณศอกเดียวอะครับ
แล้วทีนี้มันก็เลยมีเครือกล้วยโผล่ออกมาตรงนั้น

ใช่คือที่เหลือมันเป็นสีน้ำตาลดำหมดแล้ว
แต่กล้วยนี่แบบมันโผล่ออกมาเขียวมา
มันโผล่มาได้ยังไงคนก็เลยโอ้โห
เดี๋ยวก่อนนะห้ามจับรวมหนึ่งร้อยสี่ลูก
เออเขาไปนับกันมันมีเจ็ดหวีแล้วนับลูกอ๋อหนึ่งร้อยสี่ลูก
ก็เลยเขียนไว้แบบนั้นแล้วแต่คุณผู้ชมจะจินตนาการเอา
เอาจริงไม่ได้มองป้ายห้ามจับมองไอ้ตัวเล็กข้างใต้นะ

มันขึ้นอยู่หกต้นถูกตัดไปสามเหลือสาม

ลูกออกตรงต่อของต้นกล้วยแบบนี้แหละครับ

พากันไปขอเลขเด็ดตามความเชื่อของแต่ละบุคคล
ค่ะดูจากที่ต้นกล้วยไปแล้วนะคุณผู้ชม
ดิฉันพาคุณผู้ชมไปดูตะเคียนย่าตะเคียนพันปีกันหน่อยดีกว่าค่ะ
พาไปที่สำนักสงฆ์ภูกุ้มข้าวที่บ้านภูเขาทองอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
ที่เห็นเยอะเนี่ยดูสิคะเอาแป้งมาโรยมาทากันเนี่ย
ไปขอโชคขอลาบจากย่าตะเคียนพันปี
ชาวบ้านเขาเชื่อแบบนี้คุณเขาเชื่อว่า
ย่าตะเคียนสิงสถิตอยู่ในต้นตะเคียนขนาดใหญ่
แล้วต้นตะเคียนนี้เพิ่งขุดพบเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา
เอาสิ่งที่เราบอกได้เป็นข้อมูลเชิงข่าวนะคุณผู้ชม
ตะเคียนต้นนี้มีความยาว สิบเอ็ด เมตร แปดสิบ เซนติเมตร
แล้วมันเส้นผ่านศูนย์กลางอะค่ะ สี่สิบห้า เซนติเมตร
ชาวบ้านเขาเอาแป้งไปโรยเอามือไปถู
แล้วก็เอากล้องถ่ายรูปถ่ายเขาบอกเขาเห็นเป็นตัวเลขด้วยนะ
ชาวบ้านเขาก็เลยรีบไปหาซื้อลอตเตอรี่กัน
รอไงว่าพรุ่งนี้จะถูกหรือเปล่าจะได้เลขเด็ดต้นตะเคียนหรือเปล่า

แต่ไอ้เลขที่เขาเห็นว่าเลขอะไรนี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอไปพิมพ์ในคอมเมนต์
เมื่อวานนี้ชาวบ้านเขา มารวมตัวกันห้าร้อยกว่าคนนิมนต์พระสงฆ์
แล้วก็พ่อพราหมณ์มาทำพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็บวงสรวงพญานาคนะอัญเชิญมาจากหนองลุมพุกนะหนองน้ำศักดิ์สิทธิ์ของชาวบ้านเพราะว่าก่อนหน้านี้วัน
ที่ ยี่สิบสอง ที่ผ่านมาเนี่ยเขามีชาวบ้านถ่ายคลิปเป็นภาพคลื่นประหลาดลอยอยู่บนผิวน้ำเขาบอกว่านั่นคือพญานาคลอยเล่นน้ำอยู่นะครับก็เลยมีการทำพิธีอัญเชิญพญานาค

เขาก็เลยมีการเอามือถือบันทึกภาพเอาไว้

พอชาวบ้านรู้ก็เลยเนี่ยครับเนี่ยเห็นไหมมันเป็นเหมือนทางวิ่งแบบ

เป็นเลขมงคลที่ชาวบ้านจะเอาไปเสี่ยงโชคกัน